มาดูเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วบอกว่าเป็นโรคประหลาดกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดตรัง
เธอบอกว่าเธอเข้าป่าไปเข้าป่าไปตัดต้นไม้
แต่ทีนี้พอออกมาจากป่านะเธอก็มีอาการเหมือนคันตามเนื้อตามตัว
เริ่มที่ศีรษะก่อนเริ่มที่หัวก่อน
จากนั้นเธอเกาไปเกามามันมีเหมือนตัวอะไรติดออกมาด้วย
หลังจากนั้นร่างกายเธอก็เป็นตุ่มผู้พองเหมือนเป็นหนองใสอย่างนี้
แล้วก็เธอก็ลองบีบออกมาดูเอ้าเหมือนตัวอะไรออกมาด้วยเหมือนแมลง
นี่แหละฮะหญิงที่ป่วยด้วยโรคประหลาดนี้ชื่อว่านางวิชุดาเรือนแก้ว
ซึ่งตามตัวของเธอนั้นจะมีตุ่มใสทั่วร่างกายเลยนะ
โดยเฉพาะบริเวณศีรษะจะเป็นมากเป็นแผลจนหนังศีรษะถลอกเลย
โดยคุณวิชุดาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดอาการโรคประหลาดนี้
เข้าป่าไปฟันต้นไม้พอกลับมาก็เริ่มคันบริเวณใบหน้า
เธอก็เลยมันคันก็เลยนึกว่าผิวแตกผิวแห้งอาทาครีม
แต่ปรากฏว่าทาครีมไม่หาย ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หมอก็ให้ยามากินอาการก็ดีขึ้นเล็กน้อย
แต่สักพักเนี่ยมันก็กลับมาเป็นใหม่อีกมันคันแล้วก็มันเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในศีรษะอยู่ในหัวเนี่ยฮะ
ก็เลยไปซื้อครีมที่ร้านขายยามาทาแต่อาการไม่ดีขึ้นครับ
พอหวีผมก็จะเห็นเหมือนอะไรมันล่วงลงมาขาวเนี่ยคุณ
แล้วก็ตามเนื้อตามตัวที่มีตุ่มถ้าใช้แหนบคีบดึงออกมา
จะเห็นเหมือนเป็นตัวอ่อนของแมลง
และพอหวีผมออกมาแบบนี้ก็จะมีเศษผงขาวเหมือนตัวอ่อนแมลง
ตกออกมาจากศีรษะจากหัวของเธอเยอะมาก
ใช่คือเธอบอกว่ามันฝังไปในหนังศีรษะเลยใช่ไหม

แล้วดูออกไหมว่าตัวไหนตัวแบบตายแล้วหรือว่าตัวที่ยังมี
และชาวบ้านก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหมือนแมลงอะไร

ไอ้ที่ขาวที่มันร่วงมาเธอบอกมันเหมือนเป็นแมลงที่ตายแล้ว
แต่มันก็มีเหมือนเป็นแมลงที่ยังมีชีวิตอยู่เหมือนกัน
เหมือนเป็นตัวอ่อนเหมือนกันเพราะบางตัวเนี่ยพอดึงออกมาแล้วบีบเนี่ย
มันเหมือนมีเลือดอยู่ นี่แหละฮะ
แต่เธอบอกว่ามันจะช้อนชัยฝังตัวลงไปใต้ผิวหนัง
อย่างนี้เธอก็เจ็บเธอก็คันแย่เลยสิ
ไม่มีอาการคันแค่เป็นตุ่มใสอย่างนี้
แต่เธอก็มีแหนบติดมือตลอดคอยคีบคอยดึงออกมา
ฟังเสียงเธอหน่อยเล่าเหตุการณ์แล้วก็อาการประหลาดของเธอฮะ
คุณวิชุดายังบอกอีกนะครับว่าไม่ใช่แค่เธอเองนะที่เป็นโรคประหลาดนี้
พบว่ายังลามไปถึงลูกของเธออีกสองคนด้วย
แต่อาการไม่หนักเท่าเธอนะครับ
ทางด้านของนายแพทย์เลิศรัฐเอก
ถาพรสกุลผู้มนวยการโรงพยาบาลนายง

ก็เร่งเข้าตรวจเยี่ยมอาการของคุณวิชุดา

จากการตรวจดูแผลตามลำตัวของคนไข้
ก็ไม่ได้พบหรือเห็นว่าเป็นตัวอะไรหรือเป็นแมลงอะไรนะ
แต่สิ่งที่ผู้ป่วยได้หยิบขึ้นมาจากแผล
ก็เป็นตัวคล้ายตัวหนอนแต่ไม่สามารถขยับขยื่นได้
บางครั้งอาจจะเป็นเนื้อเยื่อหรืออะไรต้องตรวจสอบอยู่
ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงก่อนหน้านี้
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลละมออำเภอนายงเนี่ย
เคยมีกรณีคล้ายกับแบบนี้แหละ

ว่าไม่ได้เป็นตัวแมลงหรือหนอนแต่อย่างใดฮะ เบื้องต้นที่ผมดูแผล
ที่มาดูในจากตัวคนไข้เลยนะผมก็ไม่ได้เห็นตัวเลยนะแต่ว่าที่ที่เขาหยิบออกมาก็โอเคนะก็เป็นแผลตามตัวนะครับอาจจะมีเป็นรูเป็นหลุมลงไปแต่ว่า
หยิบขึ้นมาไอ้ที่เป็นนี่เราไม่ได้เห็นว่ามันขยับเขยื้อนได้อาจจะเป็นเนื้อเยื่อหรือเปล่าอะไรผมไม่ทราบแต่นั่นจากคำบอกเล่าของคนไข้ว่าเขาหยิบเป็นตัวเป็นอะไรแต่ผมไม่เห็นนะครับณวันนี้แต่ว่าเคยมีกรณีอย่างนี้
ที่อำเภอนายงที่ตำบลละมอหมู่เก้านะครับก็ได้รับการพิสูจน์ไปแล้วว่าไม่ใช่ แต่ก็ต้องส่งตัวไปตรวจอาการอย่างละเอียดนะคุณนะ

ก่อนหน้านี้คนไข้ได้ไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลนายงแล้ว
เจ้าหน้าที่พยาบาลก็ได้ถ่ายภาพไว้แล้ว
แต่ก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นตัวอะไร
แนะนำให้ผู้ป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อน

ดังนั้นหลังจากนี้ทางโรงพยาบาลจะประสาน

นำผู้ป่วยไปทำการตรวจรักษาอีกครั้ง
ว่าจริงแล้วคนไข้เป็นโรคอะไรกันแน่
และตัวที่คนไข้บอกเหมือนเป็นแมลงเหมือนเป็นตัวหนอนเนี่ย
มันฝังอยู่ในร่างกายของเธอจริงหรือเปล่า

หรือมันเป็นแค่เศษส่วนหนึ่งในร่างกาย
แล้วเกี่ยวไหมที่ไปตัดต้นไม้ในป่าอะไรเนี่ย
บางทีคนก็จะโยงกับเรื่องความเชื่อใช่ไหม